เพราะฉะนั้นเรามาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ
เรื่องของฟ้าฝนรวมถึงน้ำที่ท่วมในหลายจังหวัด
เริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะโดยนายสมศักดิ์คณาคำ

ก็ได้นำเจ้าหน้าที่รุดเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน

แล้วก็นำเด็กนำคนชะลาทั้งหมดสี่คน

รวมถึงนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลแม่สายไปหนึ่งรายนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าฝนที่ตกติดต่อกันมาหลายวัน
ทำให้น้ำป่าจากเทือกเขานางนอน

แล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
ท่วมทั้งไร่นาในพื้นที่ตำบลโป่งงาม

บางแห่งนะระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณเอวอะค่ะ

แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากมีกระแสน้ำที่ไหลอย่างรุนแรง
เป็นถนนพะหนโยธินถึงเกาะกลางถนนฝั่งขาขึ้น
ตั้งแต่หน้าบริษัทพีโฮมหน้าด่านตรวจถ้ำปลา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องยืนโบกรถให้ใช้ถนนวิ่งสวนทางฝั่งขาล่อง
เป็นระยะทาง สอง กิโลเมตรนะคะ

เจ้าหน้าที่เองทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน

ก็มีการเตรียมพร้อมทุกปี

แล้วก็เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
หรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

บอกว่าตอนนี้น้ำท่วมถึงระดับเอวแล้ว
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึง

น้ำมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว
วันนี้นะคะจะมีการสั่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน

ซึ่งชาวบ้านเขาเพิ่งจะปลูกกล้าข้าวไปไม่นาน
ว่าได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนด้วยนะคะ

ที่จังหวัดเชียงรายนะครับไปที่อำเภอเชียงของ
ซึ่งในอำเภอเชียงของคือในอำเภอทัศนัยสุธาพฤษ
บอกว่าจากการตรวจสอบกับสำนักเจ้าท่าของเชียงแสน

เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับระดับน้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เมตร

จะได้มาประชุมหาบรือกัน
ว่าจะแก้ปัญหาและแก้วิกฤตนี้อย่างไรนะครับ

ตั้งแต่บ้านหาดบ้ายที่ตำบลริมโขง
ห้วยเมงหัวเวียงตำบลเวียง
จนถึงบ้านปากอิงตำบลศรีดอนชัยนะครับ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ติดแม่น้ำโขง
แล้วก็เป็นพื้นที่ติดกับแม่น้ำอิง
โดยโอกาสที่แม่น้ำโขงจะมีระดับน้ำสูงขึ้น
แล้วก็ดันน้ำอิงให้ไหลไปยังชุมชน
และพื้นที่เกษตรก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับ
อยู่ในช่วงเฝ้าระวังความเสี่ยง
รวมทั้งต้องคอยระวังเรื่องของดินสไลด์
พร้อมได้สั่งการให้ผู้นำทุกชุมชนช่วยกันดูแล

เตรียมความพร้อมรับมือภัยน้ำท่วม

อยู่ในระดับอันตรายที่ สิบ เมตรครับ
ด้านของนายคำรณศรีโพในอำเภอเวียงแก่นออกหนังสือสั่งการ

ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ในช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องในระยะนี้นะครับ

ระวังดินสไลด์จากการอุ้มน้ำสะสม

ส่วนผู้ที่อาศัยใกล้แม่น้ำหรือว่าทางน้ำผ่าน
ต้องระวังน้ำไหลล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือน
เตรียมพื้นที่ในการอบพยพประชาชนด้วยนะครับ
ยังอยู่กันที่ภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูที่แม่ห้องศรค่ะที่ถนนสายแม่เสรียง

แม่สามแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ก็เกิดดินสไลด์แล้วต้นไม้เนี่ยก็ล้มโอ้โหหลายจุดเลยนะคะ
มีทั้งเสาไฟฟ้าหักโค้นสองต้น
แล้วไฟฟ้าเนี่ยก็ดับทั้งตำบลเลยนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแม่เสรียงแล้วก็ศพเมย

รวมถึงผู้ที่ประสบเหตุต้องช่วยกันคุณผู้ชมแบบนี้นี่แหละ
ทั้งตัดกิ่งไม้ย้ายหินแล้วก็ย้ายเสาไฟฟ้าที่หักโค้นออก
ส่วนในช่วงเย็นเนี่ยนะคะก็เคลียร์เส้นทางเข้าออกได้เพียงหนึ่งช่องทางค่ะ
ไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับที่นครพนมไปดูภาคอีสานกันบ้างนะครับ
ผลกระทบจากหนองหานสกลนคร

หลังจากฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ส่งผลให้มวลน้ำทะลักล้นลงสู่ลำน้ำก่ำ

ระยะทางยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
วัดนครพนมไปยังอำเภอธาตุพนมนะครับ
ล่าสุดพื้นที่เสี่ยงที่เคยได้รับผลกระทบ

ก็คือพื้นที่ตำบลพิมารอำเภอนาแก่
ซึ่งเคยได้รับผลกระทบน้ำท่วมขังทุกปี

ไหลมาบรรจบกับลำน้ำสาขาแม่น้ำโขง

พื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านปากบังหมู่สองตำบลพิมาร
ทำให้บ้านเรือนได้รับผลกระทบแล้วนะครับหลายสิบหลัง

ที่ได้รับผลกระทบมากกว่า สองร้อย หลังคาเรือน

เพราะระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
นะครับ ไปดูกันที่ภาคใต้กันบ้างนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดตรังค่ะ
ฝนตกหนัก ลมพัดแรงด้วยทั้งจังหวัดเลยนะคะ
โดยเฉพาะในตัวเขตเทศบาลเมืองตรัง
รถที่วิ่งบนถนนในเขตเทศบาลนครตรัง
แล้วก็ถนนรอบนอกต้องเปิดสัญญาณไฟส่องสว่าง

เพราะว่าสภาพอากาศทัศนวิสัยมันมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ

ส่วนที่ตลาดขายสินค้ากลางคืนสองแห่ง

พ่อค้าแม่ค้าที่เตรียมร้านค้า

ส่วนใหญ่ที่ตลาดใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนรัศดา
ซึ่งในแต่ละคืนก็จะเนืองแน่นไปด้วยประชาชน

ทีนี้ช่วงเย็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ย

เขาได้รับผลกระทบจากพายุฝนด้วยนะคะ